มาต่อกันที่นักแสดงตลกรุ่นใหญ่คนนี้กันบ้างดีกว่า

อายุอนามของเฮียแกเนี่ยห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าใจของแกยังคงสู้
แล้วตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะเข้าร่วมโครงการเก้าคนละเก้าด้วยนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเริ่มวิ่งตั้งแต่วันที่เก้าไปจน
ถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรี
ซึ่งน่าจะเป็นเส้นทางที่พี่ตูนเนี่ยวิ่งไปไม่ถึงตรงนั้นอืมอ่า
ซึ่งต้องบอกว่าอายุของพี่จตุรงค์ของเราเนี่ยห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ
ต้องวิ่งระยะทางไกลก็อาจจะต้องมีการฟิตซ้อมบ้างล่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพนี้นะคะ
จริงแล้วพี่เชษเองก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะที่
เข้าร่วมการวิ่งในครั้งนี้แล้วก็วิ่งไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเองใครนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคให้กับโครงการเก้าคนละเก้า
ก็สามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะกับเส้นทางที่พี่จตุรงค์เนี่ยเขาจะวิ่งผ่าน
ตอนนี้แหละน่าจะกำลังฟิตซ้อมการวิ่งอยู่

ก็ต้องมีการฟิตซ้อมเตรียมความพร้อมของร่างกายให้ดีด้วย
ถูกต้องทั้งร่างกายแล้วก็เตรียมใจไปด้วย